แต่สำหรับหนุ่มคนนี้ห้ามแต่งตอนนี้เด็ดขาด
สำหรับน้องนายนพัฒน์คุณอยากให้เขาแต่งไหมล่ะ
ไม่ดิฉันอยากเป็นภรรยาทูต

ฮอตขึ้นหิ้งมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ถูกเมาส์ด้วยว่าเป็นมือที่๓
ระหว่างความรักของฮันอิสริยะแล้วก็ไอซ์ปรีชยาด้วย

ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นนุ่มฮอตไฟแรงเลย
ล่าสุดนะคะน้องนายในฐานะที่ถูกยกให้เป็น
ชายหนุ่มต้นแบบของการทำดี
โดยเฉพาะเรื่องความกระตันยูต่อบุพการี
ก็มาร่วมพูดคุยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเฟ้นหาชายหนุ่ม
ที่ทำความดีเพื่อเป็นตัวอย่างของสังคมนะคะ
ทั้งนี้นักแสดงหนุ่มขอชี้แจงถึงประเด็นที่ถูกเมาส์นะว่าเป็นสาเหตุ
โดยเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ใช่หนุ่มที่ควงฝ่ายหญิงไปทานข้าวด้วยอย่างแน่นอน
อย่างที่หลายคนถามหนุ่มฮั่นไปว่าเออเห็นหรือเปล่า
ส่วนกับฮั่นเนี่ยคงไม่มีอะไรต้องเคลียร์เพราะบริสุทธิ์ใจจริง
ก่อนจะบอกว่าไม่ซีเรียสที่ถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้
มีข่าวกับสาวที่มาร่วมงานพร้อมกับยอมรับนะคะว่ามีคนคุยอยู่บ้าง

แต่น้องนายเขายืนยันว่าขอโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่าค่ะ
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากครับก็สนิทในส่วนหนึ่ง
เพราะเหมือนเป็นพระนางก็ต้องเหมือนทำความรู้จักกัน
ไม่เคยไม่เคยสองคนครับจะมีคนอื่นอยู่ด้วยตลอดครับ

คือเป็นผู้ชายผมคิดว่าเจอใครน่ารักสวยก็มีคุยเป็นธรรมดาครับ
แต่ผมก็ยังโฟกัสเรื่องหน้าที่การงาน
ทุกอย่างของผมอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมครับ

ใช่ครับแต่ก็มีก็มีคุยครับมีคุยเลยครับ
ใครเจอผมนี้ผมจริงใจครับผมไม่เจ้าชู้ครับ

ที่ผู้ประกาศร่วม ร่วมรายการ ร่วมรายการ

น่ารักที่ฉันชื่นชอบเขาที่เขาเป็นคนกระตันอยู่

เห็นบอกว่าไปดูพรจากฟ้ามาก็เลยชอบน้อง
ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงของน้องเนี่ย

ไม่มีอะไรมากกับคำว่าหล่อใช่ไหม ใช่